คุณผู้ชมคะจากการชุมนุมเมื่อวานนี้ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ที่บริเวณรัชโยธินนะคะ
เมื่อมีการประกาศยุติการชุมนุมหลังจากนั้นเนี่ยมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
มันมีเสียงระเบิดมันมีเสียงปืนมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
วันนี้เนี่ยทางตำรวจได้ออกมาแถลงชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของคนสองกลุ่ม
ซึ่งต่างเป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมคนที่ยิงคือคนนี้
คือมีภาพตอนที่ตำรวจแถลงอะนะคะมีทั้งภาพนิ่งมีทั้งภาพเคลื่อนไหวเป็นผู้ชายรูปร่างท้วม
ที่กำลังวิ่งวิ่งวิ่งแล้วหันหลังยกปืนขึ้นมายิงอะค่ะ
คือคนนี้นายพาสพลพาสพงศ์กุลอมรการอายุยี่สิบห้าปี
ถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะคะพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนายภาสพงศ์คนนี้ถูกรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
ครับแล้วก็ถูกรุมสกรรมบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลเจ้าที่ก็อายัดตัว
แล้วก็จะดำเนินคดีตามข้อหาที่แจ้งไป วันนี้ตำรวจก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะ
ต้องค่ะแต่อีกมุมหนึ่งคือวันนี้ทางตัวแทนทีมกาดภาคีเพื่อประชาชนเขาออกมาแถลงนะคะ
ครับ เก่งอาชีวะและเอ็มปลดแอกแถลงกับสื่อมวลชนกรณีเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์ที่ยิงกันแถวแถวย่านรัชโยธินอะนะหลังยุติการชุมนุมไปสี่สิบนาทีเขาบอกแบบนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีคน ครับ
มาหาเรื่องกลุ่มกาดอาชีวะที่กำลังนั่งกันอยู่หน้าร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง แล้วก็มีการปะทะคารมกัน
แล้วก็มีการชกต่อยกันกับกลุ่มอาชีวะพอต่อยกันเสร็จเขาถอยกันแล้วครับ
เขาบอกว่าต่อยกันเสร็จถอยออกจากที่เกิดเหตุแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการคว่างปลาระเบิดเข้ามา
มีการยิงใส่ ซึ่งดูจากพฤติการแล้วมั่นใจว่ากลุ่มก่อเหตุมีการวางแผนกันเป็นอย่างดี
มีอย่างน้อยแปดคนยืนยันว่ากลุ่มที่เข้ามาก่อเหตุไม่ใช่กลุ่มกาดด้วยกันเองค่ะ ครับ
เนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดพบว่ากลุ่มที่ก่อเหตุไม่มีการสวมใส่ปลอกแขน
หรือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นกาด แถมในกระเป๋าเนี่ยยังมีอาวุธปืนอีกด้วย
ซึ่งถ้าเป็นการไม่สร้างสถานการณ์เนี่ยเป็นการล้างแค้นกันส่วนตัวหรือล้างแค้นกันในเรื่องเก่าก่อนเนี่ย
ผมว่าไม่น่าจะเจาะจงมากันขนาดนี้อันนี้เป็นการเดินเข้ามาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเดินเข้ามาพร้อมกันนะครับ
เข้าไปหาเรื่องถอยออกมานะครับปลาระเบิดเปิดฉากยิงนะครับ
จากในคลิปเนี่ยผมค่อนข้างว่าซักซ้อมและวางแผนการมาเป็นอย่างดีครับ
แปดคน สำหรับผม เอ่อที่เดินมาร่วมกันครับที่เดินมาร่วมกันเท่าเท่าที่เห็นในคลิปนะครับ เกี่ยวข้องในด้านไหนบ้างคะเท่าที่เห็น
จะมีกลุ่มกลุ่มเนี้ยประมาณแปดคนนะครับ อ่า แล้วก็ แต่คนที่ยิงก็คือคนเดียว ทีมการ์ดรู้จักทั้งแปดคนไหมคะ ไม่รู้จักครับ แต่ตอนนี้เอ่อทางเรากำลังกำลังถามอยู่ว่า
ทางน้องกลุ่มนี้เป็นเป็นเป็นใครอะไรยังไงได้ข้อมูลเบื้องต้นก็เป็นกลุ่มที่เรียนสถาบันเดียวกันหมดนะครับ
ส่วนกรณีที่มีคลิปอะค่ะว่ามือยิงถูกหามส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการเนี่ยคลิปเนี้ยแล้วก็มีการถามมือยิงว่าทำไมมายิง แล้วก็แชร์กันเนี่ยนะคะ
ครับเก่งอาชีวะบอกว่าเอ็มปลดแอบเป็นคนถ่ายคลิปค่ะอืม
ยืนยันว่าคนเจ็บบนรถพยาบาลในคลิปคือมือปืนที่ยิงจริงๆแล้วก็ถูกทางกาดรวบตัวเอาไว้ได้แล้วก็บาดเจ็บนำขึ้นรถเพื่อส่งโรงพยาบาล
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ากาดอาชีวะมีการถูกซื้อตัวยืนยันว่าทางเขาเนี่ยไม่มีการซื้อตัวอะไรทั้งนั้น
ทุกคนทำเพื่ออุดมการทุกครั้งที่มีม็อบทีมกาดก็มา
อ้างตัวว่าเป็นกาดตอนที่นำส่งรถโรงพยาบาลนะฮะก็คือทางคนสอบถามเนี่ย
ถามว่ายิงทำไมนะครับตามคลิปแล้วผลคำสุดท้ายของคำตอบของน้องคนนั้นก็คือ
ช่วยงานเป็นกาดอันนี้ผมยืนยันว่าน้องไม่ได้เป็นกาดนะครับ
ทุกทีมไม่ได้พบเห็นน้องมาทำงานนะครับเอ่อถ้าน้องเป็นกาดจริงเนี่ย
ตอนเดินเข้ามาสร้างสถานการณ์เนี่ยเดินผ่านหลังกล้องที่ไลฟ์สดอยู่นะครับ
น้องต้องใส่ปอกนะครับอันนี้น้องไม่มีปอกเลยสักคนนะครับ
ปอกแขนแล้วก็ในส่วนของน้องที่เป็นคนยิง
ใส่กางเกงขาสั้นที่โดนลุมทำร้ายหลังจากโดนสกัดกั้นนะครับ
การการหนี น้องคนนี้ก็เราได้เก็บกระเป๋าได้
ได้เก็บปืนได้นะครับนำส่งตำรวจแล้วในกระเป๋าเรานำส่งตำรวจ
หลักฐานตรงเนี้ยก็ไม่ได้มีนะครับว่ามีปลอกแขนอยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับ
การการซื้อตัวหาข้อมูลผมจะบอกไว้นะตรงนี้ว่า
การชุมนุมแต่ละที่เนี่ยทีมกาดก็จะรู้พร้อมกับสื่อ
เราไม่ได้รู้ก่อนเอ่ออย่างเราเข้าพื้นที่
เรายังเข้าพื้นที่ที่หลังนะครับ รถ ซี เอ ยังมาก่อน
ข่าวมาก่อน เก่งอาชีวะบอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมาร่วมชุมนุมกันก็ขอให้มั่นใจในทีมกาดภาคี
เพื่อประชาชนทีมกาดพร้อมดูแลประชาชน
แล้วก็จะมีมาตรการรัดกลุ่มมากกว่าเดิมจะเพิ่มอุปกรณ์และการตรวจค้นให้มากขึ้น
เรากำลังถอดบทเรียนกันอยู่นะครับว่าทางอาชีวะเราเนี่ยเอ่อ
เราเรามีจุดบอดตรงไหนนะครับเราเรามีจำนวนกำลังคนเยอะไปหรือเปล่า
เราต้อง คัดคนใหม่ เราต้องลงทะเบียนปอกใหม่
เพื่อความชัดเจนนะครับเพราะปอกที่เราทำเนี่ย
แจกอย่างเดียวเราเราไม่เคยได้ขอข้อมูลจากพี่น้องทั้งหมด
เราเป็นแค่การการันตีจากรุ่นพี่รุ่นน้องส่วนปอกรวมเนี่ยปอกรวมเนี่ย
เราเราไม่ใช้ครับเพราะเราเป็นเป็นกลุ่มที่เอกเทศ
เรารวมกันมาเพื่อมีจุดมุ่งหมายดูแลมวลชนนะครับเราไม่จำเป็นต้องอยู่รวมกัน
เราเราเป็นแค่ไผ่คนละกอครับแต่เรารวมกัน มันก็ไม่ล้มครับ
ทีนี้ค่ะมันมีอีกประเด็นนึงเป็นเรื่องคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เหมือนกับว่าเห็นเท้าอะนะแล้วก็ได้ยินคำพูดในลักษณะที่ว่า
อย่าให้สื่อรู้ เก่งอาชีวะบอกว่าคือคลิปนี้มันตอบไม่ได้นะครับ
ว่าเอ๊ะมันเท้าใคร มันเห็นแค่เท้าไม่เห็นหน้าแล้วก็ได้ยินแค่เสียง
มันไม่ใช่คลิปพวกนี้นะฮะจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่
จะเหมือนคนจับกลุ่มยืนกันแล้วก็จะเห็นแต่เท้าเห็นแต่รองเท้า
แต่ว่ามีเสียงในลักษณะที่ว่าอย่าให้สื่อรู้
ลักษณะประมาณเนี้ยค่ะก็เก่งอาชีวะบอกว่าเดี๋ยวขอ
ขอดูก่อนยังตอบไม่ได้ว่าเป็นใครอะไรยังไง
เสียงใครเห็นแค่เท้าจะตอบได้ยังไงว่าเป็นใครนะคะ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้ฟังจากทางผู้ที่เขาเป็นกาดของอาชีวะ
ค่ะอ่าที่มาคอยดูแลผู้ชุมนุมรัศดรนะฮะ
แล้วก็ทางฝั่งฝั่งตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ที่ทางแกนนำผู้ชุมนุมราศดรเนี่ยบอกว่า จะนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นะครับนี่เป็นการนัดหมายล่าสุดนะฮะ ค่ะ
ที่เห็นจาก เพจเฟซบุ๊กนะครับของเพนกวินพริชชิวารักษ์
หนึ่งในแกนนำกลุ่มรัศดรนะครับบอกว่าพรุ่งนี้นะครับ
นัดชุมนุมซ้อมต้านรัฐประหารที่ห้าแยกลาดพร้าวเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ
นี่เป็นการนัดหมายล่าสุดของทางกลุ่มรัศดรเท่าที่เห็นณขณะนี้นะครับ
อ่าก็ความเคลื่อนไหวก็ติดตามดูกันต่อไปนะฮะ ใช่ค่ะเดี๋ยว